นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี
ก็สามารถคว้าแชมป์ได้ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ซึ่งในทวนาเมนต์นี้เองนะคะก็มีหนึ่งนักเตะค่ะ
ฉายแววว่าน่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ดาวดังของทีมชาติได้ในอนาคต
ติดตามได้จากรายงานของคุณชัชวานกมลมัยตรีจิตค่ะ
คล่องแคล่วว่องไวยิงกระจายฉีกคู่แข่งกระเจิง
คือคำนิยามของโอลิวาเฟมี่ อนภัทรโยเซฟอาเซ่
เจ้าหนูวัย สิบสอง ปีผู้มีดาเนียลสเตอริช
ดาวยิงขาแดนส์ทีมชาติอังกฤษจากสโมสรลิเวอร์พูล
เป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอล
เฟมี่อาจไม่ใช่ลูกครึ่งสไตล์หล่อเหลาที่สาวๆต้องกรี๊ดอย่างชาริลชัปปุย
แต่การมีเชื้อสายไนเจรียจากคุณพ่อ
และสัญชาติไทยจากคุณแม่ชาวจังหวัดสมุทรสาคร
กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวกับการเป็นเครื่องจักรถล่มประตู
ที่มีทั้งทักษะความแข็งแกร่งสรีระที่ได้เปรียบเด็กวัยเดียวกัน
เมื่อรวมกับสัญชาตยานดาวยิงในตัว
ได้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นไม่เกิน สิบสอง ปี

ก่อนคว้าตำแหน่งดาวซัลโวของรายการด้วยผลงาน เจ็ด ประตูจาก ห้า นัด
เขาเป็นสไตล์ของต่างประเทศ
ในการเล่นนะเขาสนุกกับเกมเขาเล่นกับเกม
เขาไล่เขายิงในจังหวะในการยิงเนี่ยคือเข้าตาผมแล้ว
คิดว่าเด็กคนนี้อนาคตไกลครับ

สเตอริตผมคิดว่าจะคล้ายกัน
แม้จะได้รับคำชมว่าอาจเป็นยอดดาวยิงของทีมชาติไทยในอนาคต
เพื่อเดินตามรอยขวัญใจอย่างธีรศิลป์แดงดา

ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนอสัมชันธนบุรี
หรือแม้แต่ไอดอลอย่างดาเนียลสเตอริชและแดนนี่เวลเบก

กับการเล่นฟุตบอลอาชีพ
ที่ทีมชาติครับแล้วก็ไปค้าแข้งต่างประเทศครับ
ทีมชาติไทยนี่เราคาดหวังยังไงบ้างครับ

ที่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพในต่างแดน
และมีรายได้เลี้ยงดูพ่อแม่ให้สุขสบาย
จะเป็นจริงหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไป

กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน